เอาต่อไปเป็นคลิปสนุกจากทางบ้านนะคะ

แต่ละคนก็มีจินตนาการแตกต่างกันไป
น้องคนเมื่อสักครู่นี้อยากเป็นเมียในโบ๊ท

น้องคนนี้อยากเป็นหุ่นยนต์

เอาน้องคนนี้นะคะเฟซบุ๊คชื่อว่าลินนัฐกรค่ะ
ส่วนน้องที่อยู่ในคลิปเป็นหุ่นยนต์ไปเรียบร้อยชื่อว่าน้องโดเน่

อนาคตอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้คุณค่ะ

อยากได้อยากส่งคลิปมา

เราก็อยากจะแชร์เสื้อเนี่ยตลอดข่าวรุ่นขอให้รวย
คุณผู้ชมที่แชร์ความสนุกสนานมาให้เราด้วยด้านหน้าอ่าด้านหน้าเป็นแบบนี้ขอให้รวย
ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้
คลิปไหนโดนใจแจกเสื้ออีกค่ะ